คุณผู้ชมคะตามกันต่อเรื่องเหตุการณ์ฆ่ายกครัวสามศพนะคะ
โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยคือสามีของบ้านหลังนี้และเป็นพ่อของเด็กทั้งสองคน
เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว
มันมีเรื่องประเด็นการขอศพออกไปแล้วก็เกิดเป็นปัญหาระหว่างญาติสองฝั่ง
ญาติของฝั่งผู้ก่อเหตุกับญาติของภรรยาคนตาย
แล้วกลายเป็นว่ามันมีเรื่องของเงินที่มีการช่วยเหลือคนบริจาคเข้ามาเป็นจำนวนเงินสองล้านด้วย
รวมไปถึงประเด็นเรื่องการออกหมายจับคอร์เซ็นเตอร์เป็นบัญชีม้าอีกหกราย
คุณผู้ชมประเด็นมันมีหลายอย่างเลย
ทีนี้เราไปดูกันก่อนว่ามีการจัดพิธีศพนะคะ
ซึ่งคนที่นำศพออกไปเนี่ยโดยทั้งสามศพที่เสียชีวิต
เป็นภรรยาของคนก่อเหตุและเป็นลูกของคนก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
ชายวัยสิบสามกับสิบเอ็ดนะ ภาพนี้น่าสลดเหมือนกันนะคุณนะ ต้องเอาศพมาที่วัดเนี่ย ใช่ค่ะ สลดสิคุณ
ที่คุณบุ๊คบอกนะคะโดยค่ำเมื่อวานนี้ค่ะพระครูจามวัดหนำแดง
นำสามศพจากเหตุการณ์ฆ่ายกครัวไปที่วัดถนนงาม

ไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่กำแพงเพชรนะคะ
เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของเด็กที่เสียชีวิต
แล้วก็มีการรวบรวมเงินจากการค่าน้ำมันรถ

อันนี้คนละส่วนกันจากที่โรงเรียนเปิดรับบริจาคนะคะคุณผู้ชม
บรรยากาศที่วัดมีญาติและชาวบ้านมาช่วยกันเตรียมงานด้วยความโศกเศร้า เมื่อคืนก็มีการสวดพระอภิธรรมศพคืนแรก พระครูจาบบอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งนี้ ลูกศิษย์ที่ทราบข่าวก็รวบรวมปัจจัยเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางนำศพมาที่นี่ ทีนี้เราไปดูประเด็นเรื่องของพี่ชายของผู้ก่อ
พี่ชายของผู้ก่อเหตุถ้าเอาจริงเขาก็มีศักดิ์เป็นลุง
ของเด็กที่เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ

เล่าแบบนี้ว่าตอนคือน้องชายเนี่ยเอาจริงเป็นคนทยาเสียดีนะ
เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานที่ผ่านมาถามว่าน้อง
เคยมาเล่าเรื่องหนี้สินให้ฟังไหม

แล้วเหตุการณ์จูงใจก็ไม่ได้แน่ชัด
แล้วก็เรื่องของการกู้เงินต่างตัวเขาเองเขาไม่รู้

ประเด็นคือมีการพูดกันถึงเรื่อง
ทำไมถึงไปแย่งศพของคนตาย

มันเป็นการรับศพออกมาอย่างถูกต้องทุกอย่าง
ยืนยันว่าจะไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายศพกลับไปที่ใด
แน่นอนกับญาติอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเจ้าตัวบอกด้วยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ถ้าญาติฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะมางานศพ
ก็ยินดีให้มาร่วมงานนะคะ

แล้วก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลทั้งสามศพไปเรื่อยเลยค่ะ

จนถึงวันชาปนกิจศพในวันที่สองกันยายน

เรื่องที่มันมีกระแสข่าวกับการเงินบริจาค
ล้านออกมาจากโรงเรียนของน้องทั้งสองคน

โรงเรียนประกาศปิดรับบริจาคไปแล้ว
เพราะคนก็เลยไปโยงว่าการแย่งศพเนี่ย

ว่าศพไปที่ไหนเงินจะตามไปที่นั่นหรือเปล่า

เรื่องของเงินค่าใช้จ่ายในการทำชาปนกิจต่างๆ

เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเงินสองล้าน

เขาบอกว่าเขายืนยันว่าไม่เอามาเกี่ยวกัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็ไปตามกันอีกฝั่งหนึ่งบ้างก็แล้วกัน
ฝั่งพ่อของผู้เสียชีวิตก็คือภรรยาของคนก่อเหตุค่ะ

แจ้งความลูกเขยตัวเองแล้วค่ะ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
โดยทางคุณพ่อบอกว่าผมเอาตรงนะผมไม่รู้นะ
ทำไมญาติฝั่งนั้นพี่ชายของนายสานิทผู้ก่อเหตุ
ถึงรับศพทั้งสามกลับไปบำเพ็ญกุศลที่กำแพงเพชร
จริงก่อนหน้านี้เราได้ตกลงกันไว้แล้วว่า
ทางฝั่งผมจะเป็นการนำศพทั้งสามคนไปบำเพ็ญกุศลเอง
แล้วก็เลยกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้
เจ้าตัวก็บอกนะคะว่าตอนนี้ในฐานะเป็นพ่อคือจะไม่ยอมนะ
ต้องการนำศพของลูกสาวและหลานทั้งสองคนกลับมาที่วัดหนามแดงค่ะ
ที่ผ่านมาติดต่อลูกสาวไม่ได้มา สองถึงสาม เดือน
คือโทรไปลูกก็ไม่รับสายแล้วก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
แต่ก็เห็นว่าลูกน่าจะใช้ชีวิตเป็นปกติสุขดี
ส่วนลูกเขยเอาจริงเขาก็เป็นคนนิสัยดี
ไม่เคยทราบเรื่องแบบนี้มาก่อนและไม่คิดว่าจะเกิดเหตุฆ่ายกครัวค่ะ
เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ว่าเด็ก คุยกันเมื่อไหร่หรอกผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าศพเอาไปกำแพงเพชร แล้วไม่ทราบว่าเอาไปวัดไหน
แล้วถ้าเขาไป ทำพิธีทางศาสนาที่กำแพงเพชรแล้วตอนนี้
ก็ต้องเอามาครับยืนยันว่าต้องเอาศพ
อืมอ่า
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือทางด้านของเพื่อนร่วมงานผู้ตายนะคะ
ทั้งเจ็ดคนนะคะบอกว่ามีการเข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
ช่วงสายวันนี้เองนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะ
เพราะว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับการยืมเงินยืมทองนะครับ
เพื่อนผู้ตายเป็นคนให้ยืมเงินยืมทองจนเกิดเป็นหนี้สิน
แล้วก็ทำให้ครอบครัวนี้ฆ่ายกครัวหรือเปล่า
ใช่เพื่อนร่วมงานท่านนี้นะคะหนึ่งในนั้นคือคุณนิพาลัยนะคะ

ก็อยากจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับพนักงานสอบสวนที่สพบางแก้ว
บอกว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ให้ยืมเงิน
ไม่ใช่กลุ่มเงินกู้นอกระบบตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด
แล้วก็เล่าแบบนี้บอกว่าเพื่อนเนี่ยคือวิพาพรคนตายเนี่ย
ส่งข้อความมายืมเงินแล้วก็บอกเหตุผลว่าติดปัญหาของเรื่องบ้าน
อยากจะยืมเงินเธอสามแสนเธอเองก็ให้ไปได้แค่แสนเดียว
คนอื่นเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปยืมมาอีกสองแสนนะคะ
พี่ที่ทำงานอีกคนก็ให้ยืมไปอีกค่ะทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะคุณ
ที่สำคัญเป็นการยืมกันแบบไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้ด้วย
เพราะเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี
หลังจากที่ให้ยืมไปเนี่ยคนตายก็ยังโทรมาบอกเลยว่า
สรุปถูกแอปเงินกู้เนี่ยโดนโกงเงินไปเป็นพวกคอร์เซนเตอร์
ก็ทวงถามกันแค่เรื่องว่าเดี๋ยวจะใช้เงินคืนกันยังไง
ผู้ตายก็ได้แต่ร้องไห้แล้วก็ขอโทษค่ะ
ส่งข้อความมาบอกว่าเออเขามีติดปัญหาเรื่องบ้านบ้านเขาจะโดนยึดนะคะเขาก็ขอยืมเงินเรา ใช่ใช่ ยืมไปทั้ง
หมดกี่คนเนี่ย อันอันเนี้ยไม่ทราบว่ายืมไปทั้งหมดกี่คน เพราะว่ามันเหมือนข้อความอะเขาส่งมา เราก็ไม่รู้ว่าส่งไปหาใครบ้าง แต่สำหรับเราอะเขาก็มีส่งมาว่าขอยืมสามแสนเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ ตอนนี้ให้ยืม
ไปเท่าไหร่ครับส่วนตัวแล้ว ก็ให้ไปแสนนึง

ไม่ได้ไปกดดันอะไรเลยใช่ไหม มีการไปทวงหนี้ ไม่ได้กดดัน
อะไรไหมฮะ แล้วมีการโทรคุยทวงหนี้ก่อน ไม่ได้ไปค่ะ
เราแค่เราก็คุยว่าส่วนเงินที่เราให้ไปอะเออพี่เขาจะใช้ยังไงจะคืนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการก็คุยกันนะคะเพราะว่าเงินเราก็หายไปเนาะ อืมค่ะ
ทีนี้ทางด้านของตำรวจภูทรบางแก้วนะคะ
บอกว่าล่าสุดออกหมายจับหมายจับใครล่ะ
หมายจับหกลายบัญชีม้าเลยค่ะ
บัญชีม้าแถวแรกที่ทางด้านของผู้ตายเนี่ย
ใช่ฮะออกหมายจับไปแล้วนะอันนั้นในส่วนของตำรวจภูธรบางแก้ว
แต่ว่าการทำงานขี้คายคดีนี้ทำงานร่วมกับทางด้านของ
กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีคุณ
วันนี้นะฮะทางรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอายกรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่า สอท พลตำรวจตรีถายุทธจันถาวร
เปิดเผยกรณีฆ่ายกครัวครั้งนี้นะครับเรื่องปัญหาหนี้สิน
โดยหนึ่งในสาเหตุเชื่อว่าเกิดจากภรรยาผู้ก่อเหตุ
ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงิน
แล้วก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจากหลายที่เป็นเงินกว่าล้านเจ็ดแสนบาท
ทำให้ถูกเจ้าหนี้มาตามทวงทุกวัน
โดยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบขณะนี้
พบเงินของผู้เสียหายถูกโอนต่อไปยังบัญชีม้าสองแถวนะคุณนะ

ส่วนชื่อผู้ที่เปิดบัญชีม้ามีห้ารายชื่อตรวจสอบได้ทั้งหมดแล้ว
ซึ่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ออกหมายจับไปตามรายชื่อห้ารายชื่อทั้งหมดแล้ว

และที่สำคัญคือติดตามจับกลุ่มตามหมายจับทั้งหมด

ว่าเงินของผู้เสียหายที่โดนโอนไปที่บัญชีม้าเนี่ย
เบิกออกมาถูกเบิกออกมาเป็นเงินสด

ทีนี้คุณต้องไปตามต่อแล้วแหละว่าเอ๊ะต้องไปไล่หาซิ
ว่าใครกดเงินในบัญชีมาเพราะกดเป็นเงินสดใช่ไหม
แล้วต้องประสานกับทางธนาคารตรวจสอบเส้นทางการเงินตามมาให้ได้เลย
กลุ่มนี้มันเกี่ยวข้องค่ะ
เพราะตำรวจก็มองว่านี่เป็นจุดที่ทำให้หัวหน้าครอบครัวนี่แหละค่ะ
ถึงขั้นต้องฆ่ายกครัวแบบนี้คงจะเป็นสาเหตุหลักหลังจากที่ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกลวงค่ะ